กลับมาอยู่กับข่าวเย็นไทยรัฐนะคะเมื่อสักครู่นี้คุณบุ๊กเกริ่นถึงครอบครัว
ครอบครัวหนึ่งที่ไม่ได้นอนบ้านนานแล้วค่ะต้องมานอนอยู่บนรถสองแถวของตัวเอง
เพราะว่าต้องหลบเจ้าหนี้ค่ะเจ้าหนี้นอกระบบที่มาทวงแล้วก็มีการขู่ว่าจะทำร้ายนะคะ
ชาวบ้านก็สงสารครอบครัวนี้มีด้วยกันสี่ชีวิตต้องอาศัยนอนบนรถกลับบ้านไม่ได้
หนีแก๊งเงินกู้นอกระบบให้คุณผู้ชมดูภาพนี้ค่ะ
เนี่ยค่ะน้องผู้หญิงเนี่ยอายุสิบเอ็ดขวบต้องช่วยแม่คือแบบเช็ดน้ำตาให้แม่ค่ะ

แล้วที่นั่งอยู่ก็คือรถที่ใช้ทำมาหากินซึ่งตอนนี้เป็นเหมือนบ้าน
เพราะนอนกันตรงนี้เลยค่ะครอบครัวนี้สี่ชีวิตค่ะ
มีพ่อมีแม่มีลูกชายมีลูกสาว
นอนอยู่บนรถคันนี้ค่ะแม่กับลูกสาวเนี่ยมีมุ้งกลาง
พ่อกับลูกชายไม่มีมุ้งก็นอนบนเบาะผู้โดยสารตากยุง
ทีมงานสายใหม่ต้องรอดไปตรวจสอบเมื่อคืนนี้นะคะ
ก็เลยรู้ว่าทำไมครอบครัวนี้ถึงต้องพากันออกมานอนนอกบ้าน
นอนบนรถแบบนี้ระหกระเหินนะคะ ครับ
เขาจอดรถอยู่ริมถนนพระยาสุเรน
คือรถคันนี้เนี่ย หัวหน้าครอบครัวคือสามีเนี่ย
เช่ารถสองแถววิ่งรับส่งผู้โดยสาร
ภรรยาเป็นช่างเย็บผ้าก็มีรายได้นะคะถ้า
ถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดเนี่ยเขาบอกว่าเดือนนึงก็ประมาณ
ไม่ต่ำกว่าสามหมื่นนะคะก็ถือว่ารายได้พอสมควรเลย
แต่ว่าช่วงโควิดที่ผ่านมารายได้ลดลง
สองคนเนี่ยได้เพียงแค่ สามพันห้าร้อยถึงห้าพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นเอง
คือมันลดลงหลายเท่าเลยก็เลยตัดสินใจไปกู้เงินนอกระบบหนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาทนี้นะคะต้องจ่ายดอกเบี้ยร้อยละหกสิบ
ก็ตกวันละสองร้อยบาท โอ้นี่แค่ดอกนะ
ดอกอย่างเดียวก็โหดมากนะคะ
จนไม่พอไงก็ต้องเพิ่มกู้เพิ่มกู้เพิ่มกู้เพิ่ม
รวมเจ้าหนี้ทั้งหมดเนี่ยเจ็ดรายด้วยกันมีหนี้พุ่งไปถึง เจ็ดหมื่น บาท
เจ็ดหมื่น บาทกับรายได้ สามพันห้าร้อย ถึง ห้าพัน เนี่ยค่ะ ครับ
พอไม่มีจ่ายเธอบอกว่าเจ้าหนี้เนี่ยส่งคนมาทำร้ายถึงบ้านเลย
จนตอนนี้อยู่บ้านไม่ได้ก็ตัดสินใจหอบข้าวหอบของหอบลูก
ออกมานอนนอกบ้านตรงถนนนี่แหละหนีเจ้าหนี้ค่ะ
ส่งมาตลอดเขาให้ลูกน้องเขามาตามมาจากหน้าบ้านเลย
เนี่ยค่ะอยู่อย่างนี้มาหลายเดือนแล้วด้วยนะคะ
วันนี้ครอบครัวนี้กับทีมงานสายใหม่ต้องรอดไปที่สอนอมีนบุรีค่ะ
ไปขอความช่วยเหลือเจ้าหน้าที่นะคะ
ซึ่งท่านรองภูมิครับการตำรวจนครบาลสามก็มอบหมายให้ฝ่ายสืบสวน

เพื่อที่จะไงมาเจรจากลายเกลี่ยประนอมหนี้กัน
แต่ว่าถ้าค้นพบว่ามีการปล่อยเงินกู้ผิดกฎหมาย
ก็อาจต้องดำเนินคดีตามพรบทวงหนี้
หรือเงินกู้นอกระบบด้วยค่ะ

ก็อย่างที่ผมบอกก็คือก็ก็ผู้เสียหายก็คือตัวบุคคลส่วนหนึ่งนะครับ
วันนี้เนี่ยหลังจากไปแจ้งความตำรวจก็พาครอบครัวนี้
ส่งบ้านนะคะคืนนี้น่าจะนอนบ้านหลัง
ไม่ได้นอนมานานนอนบนถนนมานานนะคะครอบครัวช่วยกันเก็บข้าวของ
แล้วก็พบว่าเฟอร์นิเจอร์บางชิ้นก็พอไม่ได้อยู่ไม่ได้ใช้
มันก็ชำรุดนะคะเนี่ยค่ะคือสภาพบ้าน
คงไม่ได้อยู่นานหลายเดือนเลยล่ะนะคะทีมข่าวไปพูดคุยกับชาวบ้าน
ก็ทราบว่าแถวนี้มีแก๊งทวงหนี้วนเวียนมาจริงค่ะ
แล้วก็เคยมานั่งปักหลักเฝ้าหน้าบ้านบ้านนี้เป็นประจำ
มีการใช้วาจาข่มขู่แล้วแสดงท่าทีใช้กำลังเพื่อทวงหนี้สินด้วยนะคะ
ผู้สื่อข่าวบอกว่าติดต่อไปหาเจ้าหนี้
ซึ่งอ้างว่าคิดดอกเบี้ยร้อยละห้าตามกฎหมาย แล้วเขาก็บอกว่าไม่เคยใช้กำลังข่มขู่ทวงหนี้เลย
ปัจจุบันเก็บหนี้เงินกู้โดยวิธีโอนผ่านออนไลน์ ถ้ายังไงก็ ครับ
ตำรวจก็อาจจะต้องช่วยเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยประนอมหนี้นะคะเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมฮะ